ก็ตามติดกันต่อสำหรับสามนักเตะไทยนะครับที่มีโอกาสลงเล่นกันต่อ
เนื่องแต่เมื่อวานเนี่ยซัปโปโรเนี่ยก็พักทางชนะทิพย์นะครับ
เกมลีกสูงสุดของญี่ปุ่นครับนัดที่สิบสองกลางสัปดาห์
ซานเฟชเช่ฮิโรชิมาจ่าฝูงครับชุดสีม่วงเปิดบ้านต้อนรับ
ชีวิตสื่อเอสพาวนะครับทีมกลางตารางซึ่งเกมนี้ซานเฟชเช่
นำก่อน สองศูนย์ จากพาทริกครับนาที สิบเจ็ด แล้วก็
โยชิฟูมิคาชิวะนาทีห้าสิบเจ็ด
ก่อนที่ธีรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งมุ้ยก็ลงมาช่วยทีมเก็บบอยแดนหน้านะครับ
แล้วก็ปิดเกมคว้าสามแต้มสำเร็จครับ
มีเพิ่ม สามสิบเอ็ด คะแนนรั้งจากฝูงต่อไป
ทีมของเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายทีมชาติไทยที่ได้ลงเล่นให้กับโกเบ
ในเกมนี้ครบเก้าสิบนาทีแล้วก็เป็นตัวจริงนัดที่ห้าติดต่อกันนะครับ
มีเพิ่มเป็นยี่สิบสองคะแนนรั้งอันดับสามนะโอ้โห